แต่มันก็มีค่าสำหรับคนถูกรางวัลนะรางวัลละสองหมื่นบาท
ขึ้นเงินไม่ได้เกิดอะไรขึ้นไปดูนะครับ
รางวัลที่ห้าเห็นไหมครับตกอยู่ที่พื้นนะฮะ
มันมีแบงค์ห้าร้อยด้วย ก็เลยคิดว่าแบงค์ห้าร้อยตกอย่างเดียว
ก็เดินไปเลย จะไปขึ้นเงินนะจะเอาลอตเตอรี่
รางวัลที่ห้าที่ถูกใบหนึ่งเนี่ยไปขึ้นเงิน นี่ฮะ
จะไปขึ้นแถวหน้าทกศ แถวตลาดฉะเชิงเซาฮะ
ไปถึงไม่ไม่มีฮะหาลอตเตอรี่ไม่เจอ มาย้อนดูกล้องวงจรปิด ค่ะ
ตรงจุดที่เธอเพิ่งเดินไปเนี่ยฮะก็เห็นว่าพอเธอเดินออกไปแล้ว
อ่าเธอบอกเธอรู้จักด้วยชื่อป้าแตง นี่เห็นไหมฮะ อ่านี่นะครับ
คุณพรดีนี่อายุห้าสิบสี่ปีนะครับ บอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
อยู่แถวแถวสพเมืองฉะเชิงเซานี่แหละแถวนี้มีร้านค้าอยู่
หลังจากได้ภาพจากกล้องวงจรปิดตรงนี้ก็เลยเอาหลักฐาน
ไปแจ้งความกับตำรวจสพเมืองฉะเชิงเซา พร้อมกับภาพ
ลอตเตอรี่หมายเลข แปดสี่เก้าสองเจ็ดสองงวดสิบหกพฤศจิกายนที่ผ่านมา
นี่นะฮะเธอบอกเธอถูกรางวัลที่ห้า หนึ่งใบมูลค่าสองหมื่นบาท
เพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีกับคนที่เอาไปก็คือป้าแตงอายุหกสิบเอ็ดปี
ฐานยักยอกทรัพย์ คุณพรดีบอกว่าวันนั้นเนี่ยไปงานศพของญาติที่สิงห์บุรีมา
คือสิบสองพฤศจิกายนนะแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่ไว้สิบเอ็ดใบ
สิบหกพฤศจิกายนสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลมา
เธอก็ตรวจรางวัลถูกรางวัลที่ห้าหนึ่งใบอืมอ่า
ได้เงินสองหมื่นบาทด้วยความดีใจเธอก็ถ่ายรูป
ลงเฟซบุ๊กด้วยนะส่งให้สามีดูด้วยส่งให้เพื่อนดูด้วย
ว่าถูกรางวัลที่ห้า เช้าวันรุ่งขึ้นก็ไปทำงานตามปกติ
ออฟฟิศอะไรเสร็จที่ตลาดเรียบร้อยหยิบใบลอตเตอรี่ใส่เสื้อแจ็คเก็ต
เพื่อจะเอาไปขึ้นเงินที่แถวทกศที่อยู่หน้าตลาด
ตอนกำลังเดินไปที่เห็นเธอยืนยืนเธอบอกเธอคุยกับป้าแตง
หยุดคุยกับป้าแตงอยู่ป้าแตงถามว่าอาจจะไปไหนแต่เช้า
เธอก็บอกว่าอ๋อเดี๋ยวกำลังจะไปขึ้นเงินลอตเตอรี่รางวัลที่ห้า
แตงถามว่าได้กี่บาทล่ะเธอก็ตอบกลับไปว่าได้สองหมื่นบาทป้า
แล้วตอนที่กำลังจะหยิบลอตเตอรี่ออกมาโชว์ให้กับป้าแตงดูนะ
ไม่ทันสังเกตว่าลอตเตอรี่เนี่ยมันตกลงจากเสื้อไปแล้วจากกระเป๋าเสื้อ
แต่เห็นแบงค์ห้าร้อยที่อยู่กระเป๋าอีกกระเป๋านึงเนี่ยมันหล่น
มันหล่นลงไปเธอก็เลยก้มเก็บเก็บแต่แบงค์แล้วก็เดินไปเลย
ทีแรกไปถึงจะขึ้นเงินหาใบลอตเตอรี่ไม่เจอ ค่ะ
เราลืมไว้ที่ออฟฟิศหรือเปล่า มาดูที่ออฟฟิศที่ตลาด
มาเปิดกล้องวงจรปิดดูมาขอเขาดูกล้องวงจรปิด

ก็เลยเห็นว่าคนที่หยิบไปเนี่ยคือป้าแตง

ป้าแตงแกบอกแกไม่ได้เอาไป
กล้องเจอแล้วก็ไปถามเขา เขาก็ไม่ยอมรับบอกเห็นกล้องนะ กล้องมีนะ ก็เอาวิดีโอให้เขาดูนะคะ เอาวิดีโอให้เขาดูเขาบอกเขาไม่เห็นหรอก
ก็มองไม่เห็นตาไม่เห็นบอกป้าในนี้มัน
มีนะมีหลักฐานว่าป้าเก็บไปป้าคืนหนูเถอะหนูไม่เอาเรื่องหรอกคุยแค่เนี้ยเพราะเงินไม่เยอะแค่สองหมื่นเขาก็พูดเยอะก็ไม่คืนคือยังไงพูดยังไงพูดดีกันแล้วก็ไม่คืน

กล้องวงจรปิดไม่เห็นตาไม่ค่อยดี

อ้าว คืออันนี้มันก็เห็นว่าแกแกก้มเก็บอะไรสักใบหนึ่งอะเนาะ

อ่าก่อนจะมีเนี่ยฮะมีคุณพี่คนหนึ่งถือไม้กวาดเดินมาเนี่ยแม่

โอ้โหนี่มัน

แต่เอาเป็นว่าคุณพรดีบอกว่าป้าแตงแกบอก แกไม่ได้เอาไปจริง
ตำรวจก็เชิญตัวป้าแตงมาสอบปากคำนะครับป้าแตงก็ยืนยันว่าไม่ได้เอาไปนะครับ
ซึ่งตอนนี้อยู่ในช่วงของการดำเนินการสอบสวนสืบสวนกันอยู่
ยังไม่มีใครเอารางวัลที่ห้าของเธอตามบาร์โค้ดตามอะไรด้วยที่ถ่ายรูปบันทึกเอาไว้
ยังไม่มีใครเอามาขึ้นเงินเชื่อว่าคนที่เอาไปคงไม่กล้าเอามาขึ้นเงิน
เพราะตำรวจเนี่ยอายัดเอาไว้แล้วแจ้งความเอาไว้แล้ว
แต่สิ่งที่กังวลก็คือ ถ้าคนที่เอาไป คือเห็นข่าวรู้ข่าวแล้ว
เจ้าของเนี่ยเขาไปแจ้งความแล้วก็มีการอายัดรางวัลเอาไว้
ถ้าเอาไปขึ้นเงินสงสัยจะซวยแน่ไหนจะเป็นคงเป็นข่าวอีก
เพราะรางวัลมันก็ไม่ได้เยอะใช่ไหมสองหมื่นบาทมันมันอาจจะไม่ได้มากมาย
ถึงแบบโอ้โหรางวัลที่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นแสนเป็นล้าน
เกิดเขาตัดสินใจแบบเอาเผาทิ้งเลย หรือแบบ แบบฉีกทิ้งเลย อืม
เสียดายเงินอยู่ดี ก็คุณพรดีบอกก็ก็ศูนย์ไปเลย
แทนที่จะได้รางวัลที่ห้าสองหมื่นบาทสำหรับโอ้โหมันคนทั่วไป
มันก็เอาไปทำอะไรได้เยอะนะ ลงทุนจ่ายค่าน้ำค่าไฟใช้หน่งใช้หนี้
จ่ายค่าเทอมลูกนี่ฮะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เธอก็เลยบอกว่า
ก็ขอให้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนด้วยกันแล้วกัน เก็บอะไรที่สำคัญก็ระวัง
ต้องเก็บให้ดี อย่าให้ร่วงอย่าให้หล่นนะแล้วเรื่องนี้ก็ทำให้ให้มิตรภาพระหว่างเธอกับป้าแตงเนี่ย
คุยกันอยู่แท้เนี่ย รู้จักกันอยู่อยู่แถวตลาดด้วยกันเนี่ย
กลายเป็นผิดใจกันอะ ค่ะ ไม่คุยกันไปเลยไม่ถูกกันไปเลย อ่า
แล้วป้าแตงเก็บอะไรอะ แต่อีกมุมถ้าป้าแตงอยากชี้แจงก็บอกมาได้นะ
ว่าเออป้าไม่ได้เอาไปจริงจริง เออใบอะไรป้าก็ไม่รู้ ป้าเก็บอย่างอื่น
หรือมันเป็นกระดงกระดาษทั่วไปป้าเอาไป เออขยำทิ้งถังขยะแล้ว ไปทิ้งแล้ว
ต้องต้องลองฟังมุมป้าแตงเขาด้วย แต่ป้าแตงก็ยืนยันกับทางคุณพลดีและตำรวจยืนยันว่ายังไงก็ไม่ได้เอาไปจริงๆ ค่ะ อืมอะ